ไปดูกันที่การแข่งขันวอเล็กบอลหญิงไทยแลนดลีกกันหน่อยนะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะได้แชมป์แล้วเพราะว่าล่าสุดนั้นซูพรีมชนบุรีอีเทคครับ
ก็ถือว่าเข้าใกล้การเป็นแชมป์เต็มทีเพราะว่าสามารถเก็บชัยชนะในเกมที่สุดสำคัญได้นะครับในเกมนี้
วอเล็กบอลอาชีพหญิงไทยแลนด์ลีกรุ่นการ สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด นัดที่ สิบสอง นะครับ
ทีมกระต่ายแก้วบางกอกกลาสวีซีแชมป์เก่าและแชมป์สองสมัยปัจจุบันรั้งอันดับที่สองของตารางนะครับ
ชุดสีขาวครับเปิดบ้านรับกำเย็นของโลมาสีชมพูสุพรีมชลบุรีอีเทคจ่าฝูงไร้พ่ายครับ
แมชนี้ บี จี ต้องการชัยชนะเพื่อชิงความได้เปรียบนะครับโดยมีทั้งปลื้มจิตถินขาวพรพันธ์เกิดปาดพร้อมด้วยอาชลีย์ไฟเซอร์กับเหงียนทิงอกวัว
ส่วนทางด้านสุพรีมครับหากคว้าชัยชนะในนัดนี้โอกาสเป็นแชมป์สูงเลยทีเดียวครับ
เกมนี้ก็นำทีมมาโดยวิลาวันอภิญญาพงศ์โสรยาพรมล่า และยังมีโคอี้มันส์และฟาตูดีอุกนะครับ
เกม สอง เซตแรกเป็นสุพรีมครับที่อาศัยการเสิร์ฟและบล็อกที่ดีกว่าชนะไป ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบห้าต่อ
แต่ว่า สอง เซตถัดมาครับ บี จี ไม่ยอมแพ้ปรับเกมแล้วก็แก้บล็อกได้สำเร็จ
เสมอกันสองต่อสองเซตนะครับต้องตัดสินกันที่เซตสุดท้าย
ซึ่งก็เป็นซูพรีมครับที่เล่นได้แน่นอนกว่าครับ
โดยต้องการชัยชนะอีกเพียงแค่แมตช์เดียวจาก สอง นัดที่เหลือก็จะการันตีในการคว้าแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้ไปครองทันทีนะครับ